ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ คุณแม่ค่ะ
หลังครบทรงชาตินะ นี่เราไม่ได้นัดกันเนาะสีแมทกันมากเลย
ถูก เป็นดำมีทองนิดหน่อยอะไรแบบอย่างนี้ ทั้งสามคนเลย
วันนี้ตกใจไหมตัวเลข ไม่ตกใจเพราะอย่างที่เมื่อวานเราได้แจ้งกันไปว่า
หมอเบิร์ตบอกแล้วว่าวันนี้อาจจะมียอดที่มากกว่าแปดร้อย
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดจริงเพราะเมื่อวานนี้เขามีการแบบว่า
ค้นหาเชิงรุกลงไปในพื้นที่นะคะ
ซึ่งวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ
วันนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม เก้าร้อยห้าสิบเก้า ราย
คนเห็นอาจจะตกใจนิดนึงเพราะหลักไปเก้าร้อยกว่าเกือบจะพันแน่
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบหก ราย
หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ และยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า รายด้วยกัน สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็น หนึ่ง
ผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังอันนี้ แปดสิบเก้า ราย ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน
แปดร้อยสี่สิบแปด รายค่ะ และ สาม ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้าสถานกักกันโรคอีก ยี่สิบสอง รายด้วยกัน
ในขณะเดียวกันองค์การอนามัยโลกค่ะก็มีการระบุบอกว่าความลังเลใจต่อวัคซีนถือเป็นหนึ่งในสิบ
ภัยคุกคามด้านสาธารณสุขโลกเลย ประจำปี สองพันสิบเก้า
โดยวัคซีนนั้นสามารถป้องกันการเสียชีวิตได้มากกว่า สองถึงสาม ล้านชีวิตต่อปี ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศเขาก็เลยมีการรวบรวม เจ็ด ความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับ ข้อข้องใจของวัคซีนโควิด สิบเก้า
จะเอามานำส่งต่อกันเป็นทอดทอดนะคะซึ่งก็จะมีหนึ่ง
วัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่ปลอดภัย เพราะว่าถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วเกินไป
สอง วัคซีนโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของ ดี เอ็น เอ อะมีความ เชื่อแบบนี้ออกมา อืม
กลายพันธุ์ อืม อะไรอย่างนั้น สามวัคซีนโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อภาวะเจริญพันธุ์
สี่ วัคซีนไม่ปลอดภัยต่อหญิงตั้งครรภ์ ห้า หากฉีดวัคซีนแล้ว
ไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัย อันนี้ก็ไม่ใช่หมดเลย อันนี้
ผิดหมดเลยหกเคยติดโควิดสิบเก้ามาแล้วไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีน
ก็ไม่จริงอีกเพราะเราเห็นอยู่ว่าบางคน เป็นแล้วเป็นซ้ำอีกก็ยังมีเลยเป็นซ้ำค่ะ
เจ็ด อาจจะติดโควิด สิบเก้า จากการฉีดวัคซีนได้ ความเชื่อนี้มาอย่างไง
บอกว่านั่นน่ะสิติดยังไง คนฉีดฉีดใกล้ไปอย่างเงี้ย
อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อผิดที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิดสิบเก้านะคะ
เขามีการรวบรวมกันมาเป็นแบบข้อให้เราได้แบบฟังกัน
ทางด้านคุณเปิ้ลนาคอนก็หลังจากได้ทำงานใกล้ชิดกับดีเจมะตูม
แล้วก็กักตัวได้เจ็ดวันนะคะตอนนี้ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าวันนี้เนี่ยกักตัวเป็นวันที่เจ็ดแล้ว
สำหรับผู้เสี่ยงสูงอย่างเราถามว่ากังวลไหม
เขาบอกเลยว่าหลอนทุกวัน ตื่นมาทุกเช้าต้องกลืนน้ำลาย
เช็คคอตัวเองตลอดว่าเจ็บคอหรือยัง
คนที่เคยกักตัวน่าจะรู้สึกคล้ายๆกับเราว่าตกลงนี่เราป่วยหรือว่าไม่ป่วยวะเนี่ย
พอคิดได้อะเอ๊ะเรายังไม่ใช่ผู้ป่วยนี่ว่าอืม
จะนอยไปทำไมมากมาย อะไรอย่างนั้น ก็หยุดไม่ได้
วันนี้เขาก็เลยมีการมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง นะคะถ้าเจอก็จะได้เข้าทำการรักษาแต่เนิ่นๆ ใช่
แต่ถ้าไม่เจอก็จะกักตัวต่ออีกเจ็ดวันตามที่คุณหมอแนะนำ
พอตรวจเสร็จทางโรงพยาบาลเดินมาแจ้งว่าเย็นนี้ทราบผลนะคะ
ส่วนค่ารักษาไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าคุณคือกลุ่มผู้เสี่ยงสูง อืม
แน่นอนพี่เปิ้ลก็มาจากมะตูมค่ะนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอกันไปมะตูมเราจะอย่างที่พี่คุณหนุ่มกัญชัย
อธิบายเรียบร้อยแล้วล่ะเมื่อวานเราคิดว่าพี่หนุ่มน่าจะเคลียร์
พี่หนุ่มเป็นคนเล่าให้ฟังหมดแล้วว่าจริงแล้ว
ไม่ใช่ตัวมะตูมคือเพื่อนของมะตูมแต่ไม่ใช่อีตูมไม่ผิด
ตอนแรกไม่ได้สารแหนบจัดงานวันเกิดเซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์กว่านะฮะปรากฏว่าคนเขาน่าจะเดินทางมาจากเชียงใหม่

เชียงใหม่ปุ๊บก็มีเพื่อนมะตูมคนนึง
ปปาร์ตี้ที่เชียงใหม่กลับมาปุ๊บ
มาแพร่ในงาน

หลังจากนั้นสิบหกมกราคม

เขาไปแพร่ให้กับคนครอบครัวเขาไม่ใช่วันที่สิบหก

น้องของคนที่ไปรับเชื้อโควิดที่งานมะตูม
ก็ไปแพร่กันอีกที่อีกหนึ่งโรงแรมก็เป็นสองปาร์ตี้

นับจากมะตูมเนี่ย
คนก่อนเข้ารายการวันนี้

โควิดเพิ่มเป็นยี่สิบสี่คนแล้วฮะ

เผยว่าการติดเชื้อนี่มันติดเชื้อแบบเงียบ
แบ่งออกเป็นชายยี่สิบสามคน

เพื่อนที่มาร่วมงานปาร์ตี้เนี่ยก่อนผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย
มันเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ถึงขนาดที่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขาพบผู้ป่วยเนี่ยในสามกลุ่ม
ซึ่งสามกลุ่มนี้สาธารณสุขเขาก็จะเชื่อมโยงไปกับมะตูม

ตามที่ข่าวเราสองสามวันที่เรานำเสนอกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ความคืบหน้ายี่สิบหกมกราคม
วันนี้ผอกองควบคุมโรคแล้วก็ภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
กล่าวถึงกรณีเคสผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ขนาดนี้ตรวจพบเพิ่มอีกห้าคนหรืออีกห้าราย
เพราะฉะนั้นสิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ
ส่วนใหญ่มีการติดเชื้ออยู่แบบเงียบ
คุณฟังดีดีนะฮะเมื่อติดตามตัวมาตรวจ
จึงพบว่าเฮ้ยติดเชื้อ

ไม่รู้นะฮะผู้ป่วยทั้งยี่สิบสี่คนเนี่ยแบ่งออกเป็นยี่สิบสามคนเป็นผู้ชาย

เขาบอกอาการจริงของมันเนี่ยเด่นชัดที่สุดในยี่สิบสี่คน
อาการเนี่ยเริ่มจากไอ ไอสักพักมีไข้
แล้วก็ถึงเริ่มเจ็บคอเป็นตามลำดับ อันนี้ ไอก่อน
ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดขึ้น

ตรงนี้เป็นกระแสสังคมที่คนกำลังพูดถึงกันอยู่เยอะพอสมควร

ตอนแรกก็บอกว่าเป็นปาร์ตี้เซ็กหมู่

ที่เมื่อวันกระแสข่าวออกไปเยอะเหมือนกัน
ว่าเป็นกระแสปาร์ตี้แบบว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาจริงหรือเปล่า
ถึงขนาดว่ามีการเอารูปนายบ่งนายแบบมาใส่กันมากมาย
ปรากฏในแบบทั้งสามคนที่โดนเอารูปไปแชร์
เขาก็ค่อยออกมาพูดว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวเขา
แล้วก็พร้อมยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้จักมะตูมกันด้วยซ้ำไปบางคนแต่

ส่วนรูปที่มีการแชร์ไปนั่นมันเป็นรูปของที่มะตูมเนี่ยไปทำงานพิธีกร

เพราะฉะนั้นวันนี้นายแบบพวกนี้เขาบอกเขาได้รับความเดือดร้อนพอสมควรนะ
เพราะว่าที่ข่าวออกไปเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีการปาร์ตี้แบบว่าอะไรกันเกิดขึ้น

นัวเนียกันเกิดขึ้นทำให้เกิดการระบาดของโควิด

ถึงขนาดวันนี้นะฮะต้องยอมรับข่าวมะตูมเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็คือคุณอนุทิน

ยังไงดีอะว่าให้สังคมเป็นคนพิพากษาเองแล้วกัน นะฮะ

จริงแล้วคำถามคือวันนี้นะครับคุณอนุทินก็บอกให้สังคมเนี่ย
เป็นคนประนามดีเจมะตูม

เราพยายามขอความร่วมมือถ้าไม่ได้ก็ให้สังคมประนาม

เอาง่ายก็สังคมได้มีการประนามนั่นแหละ

คือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาเก็บตัวกันแทบตาย
บางคนไม่ไปเปิดร้านก่อเจ๊งไม่มีปัญญาไปเปิดร้าน
ช่วยกันเก็บเพื่อให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปให้เร็ว
อภิษฎชนหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่สังคมก็ถามพวกเรากันมา
เพราะฉะนั้นถึงขนาดที่วันนี้คุณอนุทินเขาออกมาพูดเลยว่า
กักตัวทิพย์เนี่ยหลังจากพยายามขอความร่วมมือแล้ว

ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกซึ่งวันนี้ คุณอนุทินนะฮะชาญวีรกูลเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคอรมอ
เพราะวันทุกวันอังคารก็เป็นการประชุมคอรมอลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
กรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผู้ติดเชื้อโควิดรายที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
ไม่กักตัวตามมาตรการของสาธารณสุขระหว่างรอผลตรวจเชื้อ
อย่างที่เราบอกว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วว่า
คนที่เข้าข่ายเกี่ยวกับสองปาร์ตี้เนี่ยน่าจะร้อยคนถึงร้อยกว่าคนนะครับค่ะ
โดยมีพฤติกรรมออกไปทานข้าวซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตระหว่างกักตัว
ถ้ามัวดูในโซเชียลเนี่ยการสาธารณสุขไปผิดที่
ถ้าต้องการข้อมูลเชิงนโยบายเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเรื่องโควิด
ต้องฟังจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับและสามารถสอบถามที่สบคได้
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ย้ำว่าเฮ้ยผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ย
ไม่ได้กักตัวตามกำหนดเนี่ยที่ควรทำคุณอนุทินก็บอกว่า
เราต้องไปดูนะเราต้องไปดูนะครับว่าทำไมถึงไม่กักตัวที่บ้าน
คนที่จะถูกกักตัวต้องเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ให้เฝ้าสังเกตอาการตัวเองเหมือนที่ตนเคยไปสัมผัสผู้ว่าสมุทรสาคร
ต้องยอมรับ ไปสำหรับผู้ว่าสมุทรสาครจึงต้องระวังตัวเองไม่ไปพบใคร
แต่ยังสามารถทำงานได้แต่คนที่ไม่กักตัวตามแพทย์เนี่ย
ก็แนะนำให้สังคมเนี่ย พิจารณากันเอาเองแล้วกัน
คนก็ถามอย่างนี้เลยนะฮะว่าถามรัฐมนตรีว่าเนี่ยเอามีกฎหมายที่จะเอาผิดได้ไหม
คุณอนุทินก็ตอบอย่างนี้ครับกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้
เราแค่ขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงการจัดสังสรรค์
ดังนั้นมันคือความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นแหละเอาง่ายนะคุณผู้
ซึ่งคุณอนุทินเขาพูดว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า
ถ้าไปบังคับเดี๋ยวก็โดนอีก
เราพยายามขอความร่วมมือถ้าไม่ได้ก็ขอให้สังคมเนี่ยประนาม
แต่ที่ผิดคือห้ามขายเหล้าในร้านอาหารและให้เปิดร้านอาหารได้ถึงสามทุ่มนะครับ
อันนี้คือเขาบอกอย่างนั้นและร้านอาหารจะอ้างว่าลูกค้านำมาเองไม่ได้

เพราะเรายังไม่อนุญาตให้ดื่มในร้านอาหารได้
เรื่องนี้กำชับสายตรวจให้เข้มงวดมากขึ้น
ทั้งนี้ต้องอยู่ในจิตใต้สำนึกหากใช้กฎหมายหมดก็คือการล็อกดาวน์

ต่างประเทศนี่เขาล็อกดาวน์กันจริงจัง
บางทีเขามีการห้ามต่างประเทศเขาก็ประท้วงกันเยอะแยะ
เพื่อนพี่ผัดอยู่ยุโรปนะส่งมาบอกว่าตอนนี้เป็นเงินหมดเลย
ถ้าทำอะไรพลาดนะเป็นแบบปรับปรับต้องจ่ายเลย
เพราะว่าถือว่าทำความเสียหายให้กับส่วนรวม
แล้วก็ได้ประกาศขอความร่วมมือแล้วนะคะ

พอมีการปรับเป็นเงินขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่ใช่น้อยอย่างนี้ค่ะ

แต่ยังไม่ถึงผ่านจุดวิกฤต
ดังนั้นถ้ารู้ว่าไปอยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
หมายถึงว่าไปรวมกลุ่มหรือไปเจอกับกลุ่มเสี่ยงมาจริง

วันในที่นี้คือหมายถึงคุณกักตัวอยู่ในบริเวณห้องของคุณ
ไม่ได้ไปใช้ที่สาธารณะร่วมกับคนอื่น
ไม่ได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวไปซูเปอร์ไปอะไรอย่างนี้มันไม่ได้เลย

แม้ว่าทางการยังจับไม่ได้

อันนั้นมันคืออย่างที่บอกไปเป็นจิตสำนึก
ดังนั้น การรวมกลุ่มนะวันนี้การมันอาจจะแบบค่อนข้างที่ ค่ะ

เว้นระยะกันสักนิดหนึ่งหมายถึงบางทีเราไปเจอเพื่อนก็จริง
แต่ในกลุ่มเพื่อนเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราไปไหนมาบ้าง
ดังนั้นบางทีมันก็อันตรายแล้วมันก็จะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ

ถ้าเป็นจำนวนกลุ่มที่คนเยอะมากก็อาจจะต้องหยุดกันก่อนนิดนึง
เมื่อเช้าเจอคุณสุนารีไปรายการหนึ่ง

อยากกอดพี่ผัดหนูก็กอดไม่ได้
แบบทุกคนจะต้องแบบว่ามีวินัยกับตัวเองอย่างนี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิด
ติดขึ้นมาแล้วเราก็โป๊ะเลยค่ะ เอาง่ายๆ
เรื่องมันจะยาวไปอีกช่วยกันหน่อยนะคะ

แต่แค่ยังไงพวกเราปฏิเสธไม่ได้หรอก

เราเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็จะมาทำมาหากิน

อย่าเป็นภาระประเทศ คือทุกวันนี้เราก็ยังออกไปทำงาน
ถึงว่าทุกคนก็ยังออกไปทำงานตัวพวกเราเองก็ยังออกไปทำงานกัน
แต่เวลาหลอกไปทำบางที เนี่ย เราอาจ จะยังไม่ได้แบบว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเอ้ยคุยอะไรกันได้เยอะขึ้น แต่เดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบยืนอยู่ห่างกันนิดนึงหรือถ้าจะถ่าย่ รูปจะอะไรก็อาจจะอยู่ใกล้กันในระดับหนึ่งเรา ก็ป้องกัน เนาะ อืม ใช
ต้องล้างมือกันบ่อย แล้วถ้าไปถึงเร็วนะคะ

แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะขึ้นไปแต่หัววันเลยค่ะ

เครียดกันเรื่องลุงพลดีกว่า

เขาบอกว่าผลสำรวจออกมาก็ตลกนะเม

คดีน้องชมพู่ คนดูเหมือนดูละคร

ละครเรารู้ตอนจบถูกต้องไหม

คนก็เลยอยากติดตาม คนก็เลยอยากติดตาม
แล้วมันเหมือนเป็นละครที่สนุกสนาน

เขาไปถึงสกลนครยังเข้ามุกดาหารไม่ได้

คือจะต้องกักตัวสิบสี่วันโดยอีสานตอนบน

คือจากกรณีที่สำนักงานป่าไม้
จังหวัดมุกดาหารเนี่ยมอบหมายให้หน่วยงานป้องกันรักษาป่าที่สองเนี่ยดงหลวงเข้าแจ้งความเอาผิดกับลุงพลนะฮะ ใน
คดีครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้นั่นน่ะนะฮะ ล่าสุดนะครับก็มีการไปตรวจสอบกันรู้สึกเมื่อวานนี้ยังไม่แน่นอนชัดเจนว่า
เขามีการตรวจสอบกันหลายหลายอย่างเหมือนกัน นะครับเอาง่ายๆว่าวันนี้ ค่ะ
คดีครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่แล้วก็อีกหนึ่งคดี
ที่น่าจะต้องมีการติดตามกันคุณฟังดีนะฮะคดีที่เขาตามกันอยู่คือคดีทำร้ายร่างกาย
ข่มขืนใจผู้สื่อข่าวและข้อหาพยายามชิงทรัพย์ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น
นะฮะล่าสุดวันนี้ลุงพลและก็ป้าแตนแล้วก็ทนายความส่วนตัวเนี่ยได้เดินทางมารับทราบข้อเก่าหาก่อน โดยเปิดเผยว่ามารับทราบข้อเก่าหาตามหมายเรียกฉบับที่หนึ่งและได้ให้การปฏิเสธทั้งสองคดีนี่ เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเนื่องจากไม่ได้มีเจตนาที่จะครอบครองไม้ลุงพลก็พูดว่าไม้มันไหลลงมาเอง มันไค่ะ อืมอืมหลตามน้ำลงมาเอง

กับลุงพลมีความลำบากใจไม่สบายใจไหมเขาบอกส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเรื่องเครื่องผลเครื่องจับเท็จออกมามันช้าเกินไปด้วยทางด้านป้าแต่นวันนี้ป้าแต่นก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับบอกว่าที่ตัวเองมาวันนี้มาให้กำลังใจลุงพลที่ผ่านมาเนี่ยมักจะคอยเตือนสติและอยู่เคียนข้างลุงพลเสมอส่วนเรื่องผลพิส

ก่อนที่นายสิทธาเนี่ยใช้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตนได้คุยกับลุงพลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แบบยาวนานเป็นครั้งแรก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไทม์ไลน์ คือไทม์ไลน์เวลาเท่านั้นเองตนมองว่าในรูปของคดีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนจะรับทำคดีหรือเปล่า เขาบอกแป๊บนึงนะขอลงพื้นที่ก่อน ขอลงพื้นอืม ค่ะ อืมอืมที่ก่อนขอคุยกับพยานบุคคลบางคนที่เกี่ยวข้องก่อนซึ่งทราบมาว่ามีพยานบุคคลคนหนึ่ง คน หนึ่งที่สำคัญทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่โอ้ อ้าว อ้าวอ้าว
ได้สอบสวนตนไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครนะฮะ ถ้าพูดไปตอนนี้สื่อก็จะเข้าไปสัมภาษณ์เขาแล้วมันจะยุ่งไปกันใหญ่เขาว่าอย่างนั้น ซึ่งพยานพยานคนนี้เกี่ยวกับลุงพลจริงๆลุงพลเคยให้การไปแล้วแต่มันอยู่ในสำนวนคน คนนี้สามารถอธิบายไทม์ไลน์ของลุงพลได้ อืม อืม อืมตนมองว่าพยานคนนี้เป็นพยานสำคัญ เป็น พยานสำคัญที่เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจจะต้อง อืม
พยานคนนี้คือใครนี่ เริ่มจะมีตัวละครคนตัวใหม่เข้ามาแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่า ตำรวจจะเห็นพยานคนนี้สำคัญหรือเปล่า แต่ ตัวมองหลักทางด้านทางลงทางนายแล้วบอกพยานคนนี้น่าจะสำคัญ เพราะว่าอะไรจากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสมควรสอบปากคำเพื่อเอาผิดนะครับ แล้วก็สอบปากคำเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ด้วยไม่ใช่สอบปากคำเอืม เพิ่มมาเพิ่มมา อืมอืมอืมอืม พื่อเอาผิดอย่างเดียวอันนี้

แล้วก็อาการสมองบวมเลือดออกในตรงช่องไทยทอยเนี่ยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าอย่างนี้มันเป็นปริศนาแล้ว
มันจะล้มขนาดไหนเนาะถึงได้เป็นแบบนี้นะคะ
ก็เลยให้หน่วยงานช่วยเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
เกิดจากอุบัติเหตุจริงหรือว่าน้องเนี่ยนะคะถูกกระทำค่ะนะคะ
โดยนายโจแล้วก็นางสาวกองทองเนี่ยนะคะบอกว่า
ตัวเองสองสามีภรรยาเนี่ยทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะคะ
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยแม่ทำงานแหละแล้วก็จริงก็อยากให้คุณพ่อเป็นคนเลี้ยงให้
แต่คุณพ่อเนี่ยมีอายุแล้วก็เกรงว่ามันเด็กเล็กอะค่ะ
มันต้องใช้แรงใช้อะไรเยอะก็เกรงว่าจะไม่ดีสำหรับน้อง
ก็เลยทำยังไงคะหาวิธีที่จะหาพี่เลี้ยงก็เข้าไปหาในโซเชียล
ก็ไปได้เนี่ยสองสามีภรรยาคู่นี้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะนอกจากได้แล้ว
ยังมีคนมาเหมือนกับว่าพูดแบบเหมือนกับสองคนนี้ดีสองคนนี้โอเค
ก็เลยสร้างความเชื่อความมั่นใจว่าเขาเนี่ยนะคะควรจะเลือกพี่เลี้ยง ที่นี่
เอา ให้ลูกตัวเองไป อยู่ ถูก ต้องค่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วงเย็นเนี่ยนะคะของวันที่ยี่สิบสามมกราเนี่ยนะคะเขาก็เลยเอาเอา ลูกตัวเองไปฝากเลี้ยงไว้ ที่นี่
เขาบอกว่าเอาลูกไปฝากแล้วเนี่ยแต่เห็นลูกชายเนี่ยอยู่ในบ้านก็เลยไม่เข้าไปหา
เหตุผลที่คือไปฝากแล้วแหละแล้วก็ไปเยี่ยมแต่ไม่เข้าเพราะว่าถ้าเข้าไปเยี่ยมลูกแล้วเนี่ยกลัวว่าเด็กจะร้องตาม
ก็คือจะแบบไปกันใหญ่โยเยประมาณเนี้ยเขาก็เลยไม่เข้าไปหานะคะแล้วช่วงต่อมาของเย็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ปรากฏว่าพี่เลี้ยงเนี่ยโทรศัพท์มาบอกที่ทำงานนะคะว่านี่เกิดเอ่อมี ช่วยซื้อยาแก้ตัวร้อนมานะคะแล้วก็ช่วยซื้อยาแก้อักเสบมาให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยต้องใช้นะเขาก็พูดแบบนี้ แล้วก็ให้ซื้อของใช้ที่จำเป็นมาด้วยอ้าวยังไงนะคะ พี่เลี้ยงบอกว่าลูกชายลื่นล้มในห้องน้ำนะคะ
แต่เด็กไม่เป็นอะไรมากค่ะตอนนี้เด็กหลับอยู่ว่าอย่างนี้นะคะจนกระทั่งวันที่ยี่สิบห้ามกราค่ะทางพี่เลี้ยงก็โทรศัพท์มาอีกครั้งนะคะบอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการชักให้ รีบไปโรงพยาบาลอุทัยนะคะ อืม
แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้เด็กไปอยู่ที่นั่นแล้วนะคะเขาก็เห็นสภาพลูกชายเนี่ยหน้าบวมรถเมย์เขียวช้ำที่สำคัญที่สุดก็คือน้องหมดสติเนี่ยมันจะมันก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็ซักประวัติลูกชายนะคะเพื่อที่จะนำไปส่งต่อให้โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
นี่หมายถึงขั้นตอนในการที่เด็กก่อนจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่นะคะ เอ่อปรากฏว่าเด็กก็มีอาการสาหัสนั่นแหละค่ะไม่รู้สึกตัวนะคะพอถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะหมอบอกเอาเข้า ไอ ซี ยู ทันทีเลย นะคะแล้วก็พยาบาลก็แจ้งว่าเด็กเนี่ยมีเลือดคั่งในสมองนะคะเส้นเลือดในคอขาดอืม อืม
ไว้ที่สภ.อุทัยนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจมาทำการสอบสวนหาสาเหตุหน่อยเถอะ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
เพราะว่าแม่ก็ไม่เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าเป็นหนักขนาดนี้
จะลื่นล้มแต่เอาจริงเด็กขวบหกเดือนเนี่ยบางคนเดินได้แล้ว
บางคนเดินได้นิดหน่อยไม่น่าจะ ล้มแรงได้ขนาดนี้
เขาก็ว่ามาอย่างนั้นนะคะ แต่มันมีแบบมันมีแบบแผลอะไรอื่นอื่น
นอกจากที่ศีรษะมันมีที่ตัวมันมีอะไรอย่างเงี้ใ ใช่เพราะว่าแต่ละแผลที่เห็นเนี่ย
มันเป็นแผลที่เหมือนถูกตีมากกว่า อืม สามวันเองนะ แค่สามวันดูสิ
ก้มหน้าก้มตานี่อะไรรู้ไหมคนถามเยอะสรุปเมื่อกี้ที่ประกาศไปยี่สิบสี่คนมีดาราไหมมีดาราไหมดาราเป็นใคร
พี่ไม่ใช่แค่คนคนส่งมาถามคำนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะเขาถามว่าเขาบอกกันว่า
คือตอนแรกที่เจ๊มอยเขาลงว่าเป็นนักแสดงฮอร์โมนชื่อเยลลี่ก็ชื่อปีโป้แต่วันนี้ปีโป้ไม่ใช่
อืมปีโป้ไปตรวจมาแล้วแล้วปีโป้ก็ไม่เคยไปงานวันเกิดมะตูม
แต่จริงถ้าลงแบบไม่ชัวร์นะตัวคนนั้นจะเสียหาย
เขายังไม่ประกาศว่าคนที่เพิ่มเนี่ยก็ยังไม่มีบอกว่าเป็นดารานะฮะ
ตอนนี้บอกกลายเป็นแบบว่ามีนักร้องใช่ไหม
ตามข่าวบอกว่ามีนักร้องมีดารา
มีดาราอะไรคือสุดท้ายคือตัวบอกพี่มด

เมื่อวานบอกตอนแรกที่บอกว่าเป็นดาราชื่อเยลลี่
แต่ขนาดเดียวกันตอนนี้เขาบอกว่าโอเค
ประกาศจากสิบเก้าเป็นยี่สิบสี่เนี่ยมีดารานักร้องไหม
มีคนนี้ไหมอะมีคนถามหนูมา

คนนี้ เออหนูก็เลยไม่รู้ไงว่าแบบมี เขาบอกเป็นพระเอกด้วยมีคนหนึ่งไหม
ถามคนนี้เยอะมากจนแบบไข่เอ้าแล้วทำไมเราทำไมทำไมคุณไปเอาข่าวนี้ มาจากไหน ไม่ จริงๆนะพอแค่มีชื่อแพมออกมานะ ถูก cancel งานก่อนเลย เขาจะ เขาไม่ได้สนิทกันถ้าจะถามคนเนี้ยเขาไม่ได้สนิทกัน
ก็นี่อะไรแล้วทำไมถึงเป็นคนนี้มาได้ยังไงไง
อาจจะเป็นเจนต่อไงหมายถึงใช่ไหมแบบเจนสามเขาเรียกอย่าง
หน้านี้มีนักแสดงน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ช่องหลากสีใช่ไหมที่เป็น
ที่เป็นเหมือนเป็นแบบ เล่นละครสักคนหนึ่ง

ใครไปไหนมาไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็ต้องบอกไทม์ไลน์ที่มันชัดเจน
ถ้าเกิดเป็นแล้วคุณก็อย่ามาปิดบังอะไรอย่างนี้
มันเลยกลายเป็นแบบมันเชื่อมโยงกันมาหรือเปล่าถึงมากลายเป็น
ก็คือคนอย่างแรกที่คนประเด็นเขาพูดถึงว่า
อ้าวนายแบบนายแบบนายแบบปุ๊บอะนายแบบนู้นนายแบบที่ชอบเออถ่ายนู้นเนี่ย

อ้าวนั่นแหละมีแบบว่าปาร์ตี้บ้ากามกันอยู่
วันเกิดมะตูมนายแบบก็ออกมาพูดว่าเขาไม่ได้ไป
ทั้งสามคนในแบบเขาบอกเขาไม่ได้ไปเขาออกมาแบบว่าเฮ้ยอย่าอย่าแบบว่าเขาไม่ได้ไป
แล้วก็รูปที่ออกมาน่ะมันเป็นรูปของวันที่มะตูม

ไปเฟคร้านเฟคฉลองครบรอบกี่สิบปีน่ะมันไปเป็นพิธีกร

เรายังไม่รู้เลย ระแวง มันฟังแล้วมันจะระแวงกันเอง

พยายามโทรเหรอ แต่มาอาเมดูนี่พี่โทรแบบทั้ง
โทรตั้งแต่เมื่อวานเขาก็พูดแล้วว่าเขาขออนุญาตไม่คุย
แม่ก็ยังโทรหาเขานี่เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่า

นี่ก็ยังโทรหาเขาอยู่วันนี้ก็ยังโทรหา
ดูดิก็ยังโทรหาอืมโทร
คือสุดท้ายที่เขาส่งมาก็คือบอกพี่มดมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้

โดนเยอะ นะก็จริงนะครับ
ก็วันนี้ยังเดี๋ยวจัดรายการไม่รู้เรื่องคนส่งมาตลอดสรุปอีก
ถามตลอดมดดำมาโดนถามเยอะ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้เป็นเรื่องที่พูดถึงกันเยอะมาก
เงินใช่ไหม ที่จะต้องผ่อน คืนใช่ไหม ถึงขนาดนายกก็ออกมาสัญญาว่า ใช่ คุณยายบวม คุณยาย
จะไม่ทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้อีกแล้วคุณยายแปด
เดี๋ยวนะถามนิดนึงได้ไหมไม่ใช่ความผิดของคุณยายถูกไหม
เจ้าหน้าที่ผิดแล้วทำไมไม่ไปปรับกับเจ้าหน้าที่ที่
หลายคนถามแบบนี้เยอะมากหลายคนถามแบบนี้

แล้วก็มีอีกหลายคำถามที่คนในสังคมอยากรู้ว่า
จริงแล้วมันควรจะเป็นอย่างไรกันแน่
นั่นสิคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ
ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
มา เล่าซะ หน่อย ค่ะ เมื่อ กี้ขออนุญาตสักนิด นึงนะฮะ
เมื่อกี้นี้ได้เปิดใจเรื่องหนึ่งเรื่องดาราก่อน

คือตอนแรกอาการตั้งแต่วันติดมาเนี่ย
ไม่มีอาการอะไรเลย

ก็คืออาการก็ค่อนข้างจะหนักแล้ว
แต่ก็ถามจักรยานถามว่ามีดาราไปไหม
ดาราที่ไปร่วมงานมีจริงไหม
ปรากฏไม่ต้องระแวงดาราไม่มีดาราไปร่วมงานเลยสักคนหนึ่ง
ฉันก็ถามอ้าวปีโป้ทำไมมีข่าวมาปีโป้
คือคนที่ไปงานวันเกิดมะตูม
มีคนหนึ่งที่ติดโควิดชื่อปีโป้

แต่ไม่ใช่เด็กดาราที่ชื่อปีโป้
ไอ้ปีโป้ก็ต้องไปสะดอกเคาะซื้อโรงศพหน่อยลูกนะ

เมื่อวานปีโป้ก็แสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
เมื่อมีกระแสข่าวว่าปีโป้ติดโควิด

เราก็ต้องตรวจอีกห้าวันทุกห้าวันเราก็จะตรวจกันใหม่
เรามีความรับผิดชอบต่อสังคมกัน
แล้วก็พิธีกรคนที่มีความเสี่ยง
ทุกคนจะต้องตรวจห้าวัน

อันนี้เมื่อกี้ถามมาต้องตอบตรงนะว่ามีดาราไหม
เมื่อกี้เขาบอกไม่มีดาราร่วมงานวันเกิด
นะฮะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะบอกว่ายังไม่มีดาราทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นข่าวที่บอกมีดาราไปร่วมงานวันเกิดหรืออะไรไม่มี
อันนี้บอกชัดเจนนะฮะ

จากคุณยายอายุแปดสิบเก้าปี
นางบวนโลสุวรรณเนี่ยนะครับ
แล้วก็นางรัฐดาวันโลสุวรรณอายุหกสิบหกปีลูกสาว

หลังจากที่อบตเนี่ยได้แจ้งว่ามีหนังสือจากกรมบัญชีกลางเนี่ย
ทวงเบี้ยผู้สูงอายุ
ที่จ่ายให้กับนางบวงเนี่ยนะฮะผู้เป็นแม่เนี่ยย้อนหลังกี่ปีรู้ไหม
สิบปี ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นกระแสดราม่าสังคมจริงๆสิบปี
เงินที่จะต้องคืนคือแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทฮะ

ได้รับเงินบำนานพิเศษกรณีเป็นทายาทของจ่าสิบเอกจักราวุธโล่สุวรรณลูกชายเนี่ย

ลูกหลานทุกคนสำหรับ แปดหมื่นสี่พัน บาท

เยอะมากสำหรับคุณยายเลยล่ะค่ะ
ก็ตกลงว่าจะหาเงินมาคืนมาชำระด้วยกัน
เพราะว่ามันเป็นเบี้ยเบี้ยคนชรา
จะย้อนหลังคืนให้ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท

ยายเขาดูนะคุณยายแปดสิบกว่า

ปีนึงเขาไม่น่าจะหาทัน
เขาขอสักยี่สิบเดือนใช่ไหม โอ้ยาย คุณยายยังจะจ่าย

ต้องไปหาเงิน แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทมานะ

ก็ต้องแบ่งจ่ายเงินบำนานพิเศษด้วยกรณีที่ลูกเสียชีวิตยายได้รับเดือนละหมื่นบาท
มารวมกันเพื่อชำระในแต่ละเดือนก็คือลูกเขาตายในหน้าที่ถูกต้องไหมครับ
เขาจะได้เงินบำนานอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องเอาเงินตรงนั้นมาชำระ
ตอนนี้ก็รอคำตอบจากอบตว่าจะสามารถยืดระยะเวลาจากสิบสองเดือนเป็นยี่สิบเดือนได้ไหม
แต่ถ้าหากระเบียบไม่สามารถทำได้ ลูกหลานทุกคนเขาบอกโอเคละ
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานั่นแหละก็ต้องไปเพื่อที่จะจ่ายคืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์
เพราะทางครอบครัวเข้าใจว่าเงินดังกล่าวมันเป็นเงินหลวง
คุณดูนะฮะคุณยายบอก คำว่าเงินหลวงนี่แหละคุณยายถึง
ยาบอกว่าเขาไม่นั่นเลยเพราะว่าเงินทั้งหมดเขาจะคืนให้
เพราะเงินดังกล่าวมันเป็นเงินหลวงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทางด้านนางระดาวันเนี่ยเขาเปิดเผยทางครอบครัวเนี่ย
จะไม่เปิดบัญชีขอรับบริจาคจะไม่รับบริจาคใดทั้งสิ้น
เพราะไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าแต่หากใครจะช่วยเหลือก็ให้มาโทรมาพูดคุย
นะครับกับคุณแม่หรือลูกหลานที่บ้านด้วยตัวเอง
แต่ให้มาเปิดเงินเรียรายเขาไม่เอาโดยเด็ดขาดนะครับ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าโกรธไหมก็ไม่ได้จะอยากจะโทษใครหรอก
ก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายเพราะห่วงสภาพจิตใจของแม่
เพราะอายุก็เยอะแล้วนอกจากเก้าสิบแล้วอะพร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาเยี่ยม
แล้วก็ให้กำลังใจเราไปฟังเสียงคุณยายสักนิดนึงไหมจ๊ะ
แต่เป็นเก้าสิบที่ดูแข็งแรงนะเนี่ย
ตัดสิทธิ์มาตั้งปีหนึ่งแล้วก็ มาเรียกให้ฉันหาหาย
ตอนนี้นะฉันก็ไม่มีอะไรเลยอายุก็มากไอ้นี่ก็มาก
ลูกฉันนี่ก็มันก็เป็นโรคหอบหืด
แล้วก็ เนื้องอกในปอดมันก็มันก็ไม่มีแรงจะหาช่วยฉันหรอกค่ะ

นี่วันก่อนนี่ก็พอจะเข้ามาบอก

นั่งกับมันไปเลยมันช็อกไปเลยนะ
มีลูกนำกันเอาผ้ามาเช็ดมาอะไร

พอฟื้นขึ้นมันก็นำไปโรงพยาบาล
เอาจริงนะพี่ มันผ่านมาสิบปี สงสารอะ
มันมีคำถามจากสังคมเยอะมากว่าคุณปล่อยให้มันผ่านมาเป็นสิบปีได้ยังไงหนึ่ง
โอเคมันมีการออกกฎหมายมาว่าถ้าสมมุติจะรับเงินจากทางภาครัฐคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง

ในส่วนหนึ่งก็มีคนถามออกมาว่าเอ้าเงินส่วนหนึ่ง
สำหรับเบี้ยผู้ยังชีพเบี้ยแบบสำหรับผู้สูงอายุเขาต้องได้อยู่แล้ว
อันนี้เขาตามกฎปกติของคุณยาย
แต่ในเรื่องของลูกชายที่เสียชีวิตไปเป็นเงินบำนาน
บางคนเขาก็จะมองว่าอ้าวเงินบำนานเป็นส่วนของทางลูกชายทำไมอันนี้เขาถึงรับไม่ได้ล่ะ
ใช่คือเขาจะให้รู้สึกว่าถ้ารับหนึ่งแล้วห้ามรับสอง

ใช่มันเกิดจากลูกคนนึงอีกอันหนึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องได้รับอะไร
แล้วลูกเขาไปทั้งคนนะที่จริงจ่ายเท่านี้ก็ไม่ได้
คนถามว่าถ้าให้เลือกกันระหว่างเงินที่ได้ค่าบำนาน

คนก็จะถามเยอะว่าสิบปีที่ผ่านมา

ชีวิตมันประเมินเป็นค่าไม่ได้อยู่แล้ว
ซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ

นายกเขารับรู้ในกรณีคุณยายแปดสิบเก้าปี
คนบุรีรำเนี่ยถูกกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเรียกเก็บ
เบี้ยผู้สูงอายุคืนย้อนหลังสิบปีเนี่ยแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทเนี่ยนะครับ
นายกเขาบอกอย่างนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิด
เพราะปัจจุบันยังมีการเชื่อมโยงต่างจากกรมบัญชีกลางอยู่แล้ว
และปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป
วันนี้ก็เป็นเรื่องการพบปะการพูดคุยนะฮะของคนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว
นายกก็พูดอย่างนี้นะครับเมื่อถามว่าได้สั่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้กระทรวงการคลังเนี่ยดูแล
เมื่อมีปัญหาก็ต้องตรวจสอบระเบียบว่าอย่างไรก็ไปเจรจากัน
อันนี้คือสิ่งที่นายกก็พูดแสดงว่าเรื่องของคุณยายเนี่ยนายกรับรู้แล้ว
ก็ให้กระทรวงการคลังมาดูแลกันว่าเฮ้ยมีปัญหาไงเราก็ต้องเจรจากันไป

แต่เราซึ้งใจตรงที่ยายอยากคืนเพราะว่าคำว่าเงินหลวง
คือคนรุ่นนี้นะคะพูดเลยว่าเคารพความเป็นราชการมาก
เขารักผืนแผ่นดินมากเพราะฉะนั้นโอ้ฉันไม่เอา
คุณยายเขาบอกว่าตอนรู้ว่าตัวเองจะต้องจ่ายแปดหมื่นกว่านี้เป็นลมเลยนะ
ใช่ไหมฮะรู้สึกตามข่าวติดตามข่าวคุณยาย สำหรับเยอะสิพี่ น้องมดดำ เยอะมากนะสำหรับคุณยายเนี่ย เขาซื้อ
ที่ดินกันแถวนั้นคือแสนกว่าบาทสองแสนถูกต้องไหมล่ะซื้อที่ทำนากันอะ
แต่แบบว่าแปดหมื่นกว่าบาทนี่ถือว่าเยอะมากนะ อืมนั่นไง ไปอีกเรื่อง
การจดจำชื่อลูกค้าเวลาเราจะเมมเบอร์โทรศัพท์ของใครก็แล้วแต่บางที

เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นมีการพูด

แห่งหนึ่งที่ย่านบางปูสมุทรประการ

แทนพ่อเนี่ยก็เจอลูกค้าแปลกๆหลายคนเลยจู่ๆวันเนี้ยมีสายเรียกเข้าเบอร์หนึ่งเนี่ยโทรเข้ามามือถือของร้านปรากฏชื่อบอกว่าเรื่องมากไม่ส่ง นี่
ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะในมือถือเนี่ยพิมพ์ชื่อเอาไว้มีอะไรอีกเพราะว่าบางทีการเมมของแต่ละคนก็เป็นการจดจำเนาะพอ
เปิดเข้าไปดูเท่านั้นเขาบอกเลยว่าทำเอาหัวเราะไม่หยุดค่ะพ่อเขาเนี่ยได้พิมพ์เบอร์ลูกค้าเอาไว้เยอะมากโดยใช้ชื่อจากปัญหาต่างๆที่พบกับลูกค้ารายนั้นๆอย่างเช่น
สั่งหลายเจ้าไม่ส่งเด็ดขาดนี่บางอันบอกว่าสั่งตอนเย็นต้องการด่วนเลยยกเลิก
พอเขียนอย่างนี้เลยนะ นอกจากนี้ยังพิมพ์ชื่อเป็นปัญหาเรื่องถังแก๊สอาทิ อืม
ถังแช่น้ำขาผุไม่ให้เปลี่ยน ถังทำลายจากร้านอื่นเป็นต้น
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเนาะบางทีก็
บางทีก็ต้องบล็อกแบบไม่รู้จะทำไงพ่ออาจจะไม่บล็อก พ่อไม่บล็อกเบอร์
แต่พ่อใช้วิธีเขียนอย่างนี้ดังนั้นโทรมาปั๊บอ่าไม่รับสิอย่างนี้ไง ดูก็เข้าใจคิดเนอะ เนี่ย
เขาเขียนไว้เลยแต่ละคน จะจำเนื้อเรื่องเลย

คนเมมไว้หรือเปล่ามดดำอะไรดี
มดดำหมามดดำเอามาหีดมดดำอะไร
จะมีใครเมมแบบนี้หรือเปล่าจริงเหรอ มันต้องมีมี

ขอไปถามช่างแต่งหน้ากับช่างทำผมของคุณพี่นิดนึงว่าเขาพิมพ์ชื่อ

มันจะต้องเมมอะไรชั่วกันแน่เลยเห็นอย่างนี้

เกลือเป็นหนอนมันเป็นการระบายอะมันเป็นการระบายอะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาแจงเรื่อง
คุณหนิงเขามีดราม่าอีกแล้ว

เรียกว่ากลายเป็นหล่อนฟังไปด้วยนะ
ฉันจะอ่านข่าวหล่อนไปนะหนิงนะ

ฮะ ไลน์มาทำไม
กลายเป็นดราม่าแบบไม่รู้ตัว

หลังเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจดีเจมะตูม
พร้อมชื่นชมว่าสิ่งที่ตูมทำคือเจ๋งมาก
นะล่าสุดคุณหนิงปณิตาได้ออกมาชี้แจง

จากการส่งคอมเมนต์ไปให้กำลังใจเพื่อนนะ
วันนี้อะกระแสสังคมกลับมาตีเธอเธอรู้สึกยังไงบ้างหนิง

จริงก็เขียนชี้แจงในไอจีไว้แล้วอะนะ ว่า ว่า ฮะ

นิงเขียนวันที่มะตูมเขาอัดคลิป
อืม แล้วก็ออกมาแจ้งให้ทุกคนรับรู้

คำว่าเจ๋งในที่นี้คือเขาอะออกมายอมรับ
แล้วก็บอกให้ทุกคนได้รับรู้อะมันคือโอเค

ไม่ได้มีความหมายอะไรใดทั้งสิ้นว่าเจ๋ง
ว่าพ่อไปจัดงานปาร์ตี้หรือว่าอะไร
คือหนิงว่ามันก็ผิดที่หนิงเองแหละ
ที่หนิงเขียนแล้วมันสั้นๆไป
คือหนูว่าหนูก็หนิงว่าหนิงมีสติพอนะ

ไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรอะมด
คือนาทีนั้นอะเขาร้องไห้ อืม

หนิงก็บอกเออเจ๋งอะแมนแมนออกมายอมรับ
อะไรอย่างเงี้ย ความ หมายของหนูคืออย่างอืมอืม
แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะคือแค่นั้นเลย
แต่นิงอาจจะเขียนภาษาที่มันสั้นไป
อยากจะบอกอะไรกับคนที่วันนี้แน่นอน
เขาพร้อมจะทัวร์ลงเราพวกเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
อยากจะบอกอะไรกับรถทัวร์ อืม

จริงๆแล้วแต่ละคนสามารถที่จะตีความไปได้
คือถ้าจะผิดก็ผิดที่เราเขียนไม่เคลียร์และไม่ชัดเจนละกัน อืม
เพราะฉะนั้นทุก เนาะเพราะว่าแต่ละคนก็สามารถที่จะคิดกันไปได้ใน
เพราะตัวหนิงเองหนิงไปอ่านข้อความนั้นย้อนหลัง

ไม่ได้ดูคลิปและไม่ได้รู้ว่า
หนิงเม้นในคลิปไหน คนก็อาจจะไปตีความได้
ต่างจิตต่างใจคือหนิงไม่ว่าใครอยู่แล้ว
คือหนิงชี้แจงให้เข้าใจว่าตัวหนิงเองเนี่ย

สถานการณ์ที่หนิงรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนเราอะร้องไห้ออกมา
บอกว่าเป็นโควิดกำลังจะเข้าไปรักษาตัว
ใครอยู่รอบตัวให้ดูแลตัวเองให้แบบว่าไปตรวจนะ
สรุปต้องให้หนิงยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตัวหนิงเองเนี่ยเอาจริง เมื่อตั้งแต่เมื่อวานมั้งก็ติดต่อมะตูมไม่ได้เลย
อืม รู้รู้จากรู้จากข่าวเหมือนกันว่าปิดมือถือเพราะว่าเครียดมากพอสมควร
ติดต่อมะตูมไม่ได้เลยเหมือนกันตั้งแต่เมื่อวานเป็นแอบเป็นห่วงอยู่
ไปที่แต้วไหม อ่าน้องแต้วน้องแต้ว ก็ แต้วผลออกมาแล้วด้วยตอนนี้
แต้วผลโควิดรอบสองออกมาแล้วว่านางไม่ได้ติดโควิดนะฮะ โอเค ค่ะ
ยังกักตัวต่ออยู่แล้วของน้อง
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สัมผัสใกล้ชิดกับคุณมะตูม
ก็คุณแต้วเขาก็เลยมีการกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อป้องกันแล้วก็ดูอาการของเขา
โดยเจ้าตัวก็คลายเครียดด้วยกิจกรรมต่าง
ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเล่นดนตรีร้องเพลง

ล่าสุดคุณแต้วเขามีการเผยภาพการทำบุญออนไลน์
บอกว่าปล่อยสัตว์สะดอกเคราะห์ลงในอินสตาแกรมสตอรี่นิดนึง
โดยได้แผ่เมตตาแล้วก็มีคำอธิษฐานบอกว่าขอให้ลูกรอดพ้นจากโรคระบาด
ขอให้ลูกแคล้วคาดไม่ติดโควิดด้วยเธอสาธุ
เขาบอกว่าห้าวันทีเขาก็ไปตรวจ

เบรกกันแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาใส่ เบรกก็เหรอ

เดี๋ยวมา ค่ะ

ลงรูปจับมือกับหนุ่มปริศนานะคะ

มดดำฟังนะว่าเปิดตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอารูปมาดูก่อน
หลังจากที่ทำเอาแฟนฮือฮานะคะ
ที่นางลงรูปชุดว่ายน้ำเห็นไหมเนี่ยนะคะ
แล้วก็จับมือหนุ่มกล้ามโตคนนี้นะคะ

ฉันคิดถึงผิวสีแทนและรอยยิ้มหวาน
ของคุณ มันทำให้ฉันมีความสุขนะคะ แล้วก็สัมผัสอันอบอุ่น
คุณโอบกอดเอวฉันนะคะในเดือนกันยาคืนนั้นมันเป็นครั้งแรกที่คุณเห็นฉันร้องไห้
ฉันอยากจะย้อนกลับไปที่เดือนธันวาแล้วกลับมานะคะอยากให้มันทำให้มันดีกว่าเดิม
แฮชแท็กซิงเกิลนะคะก็คือซิงเกิลก็คือเป็นโสดนะอืมงานนี้นะคะ
หลายคนต้องเข้าไปสืบในเม้นต์นี้นะคะคุณผู้ชมว่าเป็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้น
จะเปิดตัวอย่างที่คุณมดดำสงสัยนะคะหรือว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะ
กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะเพราะว่าเวลาอ่านแคปชั่นเนี่ยค่ะ
บางมุมบางคนเนี่ยอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หวานนะมันเศร้า
แคปมาแค่สั้นจริงมันยาวอันนี้คืออันประโยคสุดท้ายใช่ไหม
แต่ว่าข้างบนเขาเขียน Hold my hand นะ Hold my hand. อืมก็ใช่ไง
เรียกให้มาโฮงอาจจะเรียกให้กลับมาจับมือฉันอีกได้ไหม
หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาติ
ไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ